และในวันพรุ่งนี้หวยก็จะออกแล้วนะคะ
ทางสีสันของไทยรัฐเจาะประเด็น
ก็เลยจะพาไปดูบรรยากาศการขอเลข
เสี่ยงโชคกันที่วัดหลวงพ่อปากแดง

ขอนำท่านผู้ชมและบรรดาแฟนนานุแฟน
ผู้นิยมการเสี่ยงโชคไปที่วัดพรามณี
หรือวัดหลวงพ่อปากแดง
ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เมื่อมาถึงท่านสามารถหาซื้อของสักการะ
ที่ทางวัดจัดเตรียมไว้ให้

และที่ลืมไม่ได้คือน้ำแดง
จากนั้นก็ไหว้สการะบูชาที่หน้าพระอุโบสถ
ก่อนเข้าไปขอพรปิดทององค์หลวงพ่อปากแดง
ในโบสถ์เราเห็นคุณป้าท่านนี้ตั้งอกตั้งใจ

ก่อนได้ความว่าคุณป้าเดินทางมาจากจังหวัดปราจีนบุรี
ก่อนหน้านี้เคยมาขอโชคหนึ่งครั้ง

รับเงินไปหลายแสนบาท
แต่ด้วยภาระหนี้สินที่ยังมี
ครั้งนี้จึงขอมาล่าฝันอีกครั้ง
ก็ขอหลวงพ่อโดนจิตโดนใจ
ให้ลูกเขย่าติ้วหล่นลงไม้
ขอเลขสองตัวหรือสามตัวก็ได้
พอให้หล่นลงมาก็เอารวมกันไปซื้อ

แล้ววันนี้เห็นสั่นติ้วอยู่สองสาม
ครั้งวันนี้เราได้เลขอะไร

เลขครั้งแรกก็หนึ่ง สามกับ
ส่วนคุณป้าท่านนี้มาจากจังหวัดสมุทรปราการ
พร้อมคณะทัวร์นานมาทีเลยจัดเต็ม
ทั้งเสี่ยงเซียมซีและไม้เสี่ยงทาย
ก่อนกล่าวด้วยความมั่นใจว่างวดนี้น่าจะมีข่าวดี
หลังชมรายการพี่น้องท่านใดยังไม่มีเลขไว้ลุ้น
ก็สามารถเดินทางมาได้เพราะวัดหลวงพ่อ
ปากแดง เปิดต้อนรับผู้มีจิตศรัทธาตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ย้ำอีกครั้งทั้งหมดที่กล่าวมาพรุ่งนี้ก่อนสี่โมงเย็น